อ้าวต้องบอกว่าทำไมมากันวันนี้
มาวันนี้เพราะว่า

ฟอร์ดนะครับก็พบกันในห้างนะครับ

จริง จริงๆทำไมมูให้แต่ตัวเองจนตัวเองมีพรีเซนเตอร์อะไรลูก อะไรลูก หนูว่าไงคะ นี่ก็ เป็นคนดูให้นะ ตีสาม ที่โทรไปหา อ่านี่นี่นะ เวลาเหรอ คุณหนุ่มโทรมาผมว่าเอ๊ะคุณ
โทรผิดหมอหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้หมอช้างนะไม่ได้หมอทำคลอด ค่ะ โทรกี่รอบคุณบอกประชาชน โอ้โทรโทรเหมือนนั่งทับโทรศัพท์เลย แล้วตอนนั้นคุณอยู่ไหน ผมว่าไม่ผมเพิ่งกลับมาจากเกาหลี เออ
พอมาถึงบ้านแล้วมีโทรศัพท์โทรมา
คุณหนุ่มโทรมาว่าอาจารย์เมย์ปวดท้องแล้ว
ผมว่าคุณหนุ่มโทรผิดหรือเปล่านะ

ไม่ใช่หมอทำคลอด
แต่ว่าน้องมายูเนี่ยอันนี้นะอันนี้เป็นดวงของเขานะนี่

ช่วยจัดการให้เรียบร้อยแล้ว แต่ ว่าวันนี้เราจะมาเน้นวิธีไหว้ที่ เรียกว่าบางคนบอก อืม อืม ครับ

อันนี้จะเป็นเรื่องของการไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ

มีเวลาไหมคะปีนี้ต้องกี่โมง
มีเวลาเลยแต่ว่าก่อนจะถึงวันที่เราไหว้เนี่ยนะครับ
คือจริงเนี่ยเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย
เราได้มีการทำพิธีส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้ว

เทพเจ้าที่สำคัญก็คือเทพเจ้าเต่า

ใครที่ปัดกวาดเช็ดถูและห้องที่สำคัญที่สุด
มีอยู่สองห้องก็คือห้องนอนกับห้องครัว อ่า นะครับ ทำความสะอาดห้องนอนกับ ห้องครัวเลย
มดดำเนี่ยชอบเอาพวกยางพาราไปไว้ใต้เตียงเนี่ย ยางพาราไปไว้ใต้เตียงวะตุ๊ก

นะครับไปกวาดเช็ดถูและที่สำคัญคือบางคนเนี่ย

อะไรกันคนดูมันจะเข้าใจมีโรคจิต จิตคูณสอง เออ เออ เอางี้เอางี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจดไม่ทัน เอางี้เอางี้อาจารย์เราเรารีบบอกดีกว่าให้คุณผู้ชมเตรียมก่อนต้องเตรียมอะไร บ้างคะเริ่มจากอะไร หนึ่งหนึ่งอะ ฮะ
คลีนก่อนทำความสะอาดก่อนนะครับหรือว่าใครที่หม้อหุงข้าวที่บ้านมันแบบ

ยเปลี่ยนคือหม้อหุงข้าว นี่คือการมีกินนะครับดังนั้น จริง จำเป็นต้อง เปลี่ยนนะ อืมเปลี่ยนซะเลย ในนี้แหละ
เนี่ยในตรุษจีนปีใหม่เนี่ยนะครับคุณรีบไปหาซื้อก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพอถึงวัน
ยี่สิบเจ็ด ก็คือวันศุกร์นี้
จะเป็นวันที่เราจะไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือว่าเทพเจ้าแห่งเงินตรากันนะครับโดยของไหว้นะครับมีหลายอย่างนะครับอันดับแรกเนี่ยด้านนี้เลยนะฮะก็คือแจงการดอกไม้นะครับทูบเทียนจำเป็นไม่ต้องเป็นดอกไม้สีอะไรดอกไม้สดสีสดใสสีสดใสนะครับสีเหลืองสีชมพูสีแดงได้หมดนะครับได้หมดแต่นี่ต้องบอกก่อนว่าบนโต๊
เนี่ยเป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งนะฮะ จริงๆเนี่ย ชุดใหญ่ไฟกระพริบเนี่ยจะมีแบบโอ้โห นะครับมันจะมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่า ได้ครับ ค่ะ ชุดใหญ่กว่านี้ วัยรุ่นมาก อาจารย์ช้างผมขออนุญาตนิดนึงนะ ขอโทษช่วยเอากล้วยไว้ตรงนี้ได้ไหมฮะ

มาไหว้นะครับจัดให้ครบนะครับ
หรือใครที่มีหม้อใบเก่าล้างเรียบร้อยแล้วก็

ทุนทรัพย์เปลี่ยนอันใหม่ก็โอเคแล้วแต่คนจะถือ
อันนี้แล้วแต่คนนะครับก็คือให้หุงข้าว

แต่ไม่ใช่ข้าวที่เรากินมาตั้งแต่เช้าไม่ใช่ ไม่ใช่

นะครับก็เหมือนแบบได้ทำบุญได้กินของที่เป็นบุญ
ถ้าหุงเสร็จแล้วเราตักใส่อย่างนี้ได้ไหมคะ แยก ก็ได้ ก็ได้

ก็แบ่งอันนี้อันหนึ่งแล้วก็แบ่งไว้ทานด้วย
แล้วก็ที่เหลือพวกนี้เป็น อาหารเจ เป็นอาหารเจ

นะครับแล้วก็ผลไม้ก็แล้วแต่แล้วแต่

ฟังเลยอะ เดี๋ยวจะหาผัวให้หล่อนดูสิ ตายแล้ว อันนี้คือ
นี่มันงานไหว้เจ้าคุณอย่าเอาเรื่อง ไม่ดีมาพูด

อะไรแบบนี้นะครับคุณก็ไปคือบางคนไม่รู้หรอกไปบอกที่ร้านเขาอะเดี๋ยวเขามี
เพราะว่ามันจะมีตัวที่เป็นคล้ายเหมือนเทียบเชิญเทพเจ้าด้วย
แน่นอนทิศทางที่จะต้องหันไป
แต่ละปีเขาบอกทิศจะไม่เหมือนกันปีนี้ทิศไหนฮะ
ตัวเรานะครับซึ่งเป็นผู้ไหว้เนี่ยหันหน้าไปยังทิศตะวันออกเฉียงใต้
แล้วเราก็อยู่ตรงนี้ของ โต๊ะที่เราจัด ตรงนี้ เนี่ย
โต๊ะแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็หันหน้าตัวเราเนี่ย
ไปทิศตะวันออกเฉียงใต้ ห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบ โอเค
เจ็ด นะฮะ คืน วันศุกร์ค่ะของวันที่ ยี่สิบเจ็ด คืนวันศุกร์
คืนวันศุกร์ห้าทุ่มนะครับ
ไหว้ที่บ้านคุณไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองทำพิธีอะไรนะฮะ
เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องโชคลาภจัดเองที่บ้านได้

ยี่สิบแปด อ่านะครับ ค่ะ อืม